พร้อมกันหรือยังฮะร่วมแรงร่วมใจแข็งขันนะครับ
เราจะไปสร้างสังกอบ้านปลาธนาคารปูกันที่ทะเลสามร้อยยอดที่จังหวัดประจวบคลีขัน
เห็นความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในการที่จะอนุรักษ์พื้นที่ท้องทะเลกันนะครับ

กลุ่มชาวบ้านบ้านน้องข้าวเหนียว ตำบลสามร้อยยอด อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประมาณ เจ็ดสิบ คน
รวมตัวกันทำกิจกรรมสร้างสังกอหรือบ้านปลาและธนาคารปู
เพื่อให้สัตว์น้ำได้มีพื้นที่วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อน
โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.
โดยชาวบ้านได้ล่องเรือออกไปทำซังกอซึ่งใช้อุปกรณ์สี่อย่างคือ
ไม้ไผ่ เชือก ถุง ทราย และใช้ทางมะพร้าวเป็นองค์ประกอบสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
การวางซังกอจะอยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณห้าร้อยเมตร
ชาวบ้านจะเตรียมไม้ไผ่มาจากบ้าน แล้วนำไปประกอบโดยใช้เชือกไนล่อนยาว สองถึงสาม เมตร ผูกกับโคนไม้ไผ่
ส่วนอีกปลายหนึ่งของเชือกผูกกับกระสอบทรายและผูกกับทางมะพร้าวสองกิ่งตรงกลางลำไม้ไผ่
เมื่อเสร็จแล้วจะช่วยกันยกกระสอบทรายทิ้งลงน้ำเพื่อให้ทั้งลำดิ่งลงสู่ก้นทะเล
นอกจากนี้ยังมีธนาคารปูบ้านปลา โดยทุกวันที่ชาวประมงจับปูได้ หากมีปูไข่ติดมาด้วย จะนำมาฝากไว้ที่ธนาคารปู เพื่อเขี่ยไข่ออกไว้ในบ่อพักสำหรับอนุบาลลูกปูน้อยก่อนปล่อยลงสู่ทะเล ธนาคารปูบ้านปลานี่
ชาวประมงบอกว่าเรือประมงพื้นบ้านเป็นเรือเล็ก
ถ้าออกไปไกลก็ต้องต่อสู้กับคลื่นลมแรงกลางทะเล
บางครั้งเจอลมพายุกลับลำไม่ทัน

แต่วิธีนี้ก็ช่วยให้ไม่ต้องออกไปหากินไกล
เริ่มจากการไปเห็นตัวอย่างมาจากที่อื่น
เลยนำมาทำในหมู่บ้านของตัวเอง

เพราะว่าประมงพื้นบ้านเป็นประมงเรือเล็ก

จากเมื่อก่อนไปปัดขึ้นปัดลมอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปแล้วอยู่ข้างในนี้

เวลามีพายุเข้าอะไรอย่างนี้มันจะไม่มีผลกระทบอะไรเลย

เขาก็จมมั่งมีประสบภัยนะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไปหากินไกลแล้ว
ชาวประมงยังบอกอีกว่าการทำซังกอนี้
เพื่อไว้ให้ลูกหลานได้กินได้ใช้กันต่อไป
หากชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกัน ก็จะสามารถรักษาแหล่งทำมาหากินที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในหมู่บ้านไว้ได้อย่างยั่งยืน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน